ก็โก้ธีรศักดิ์รู้จักใช่ไหม
รู้สิคะโกโครี่

ก็อย่างนี้โดนนะน่าเกลียดมาก
นางโก้นี่ไว้ผมยาวทีนี้นะ

ชูชวนชวนบังเอิญเนี่ยสังเกตด้วยแล้วชวนบังเอิญด้วยนะ
เรื่องหมอดูอีทีว่าเรื่องไอ้ตัวลงตัวเลขอะไรไม่รู้เนี่ย

เพราะว่าโก้เชื่อว่าทำงานหาเงินมาเองดีที่สุด
นั่นแน่มันต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนถูกแล้วโก้
ชัวร์สุด รวยทางรัฐไม่โอเคนะคะ
แต่บ้านเลขที่ของหมอดูอีทีคือเลขสี่

ยุห้าสิบแปด ยืนหน้าแป้นแร้นใช่ค่ะพี่
ที่ท่านได้เสียชีวิตไปเนี่ยซึ่งบังเอิญมากนะ
ตรงกับบ้านเลขที่ของบ้านโก้เลยคือ
อ๋ออ๋อบ้านพี่ก็ครบเลยครบ

ก็แล้วมันต้องกลับกันเหรอคงประมาณนั้นไม่ทราบกัน
ไม่ชี้แนะเขาบอกไม่ชี้แนะไม่ชี้แนะ
ก็โก้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอดูอีที
แล้วก็ชาวพม่าที่ได้สูญเสียคนที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ไป

ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สนุก
เป็นการเสี่ยงโชคแต่ไม่ใช่ไปทุ่มเทซื้อแล้วก็

ส่วนที่ระยองเหมือนกันรถเมย์ของพี่เหมียวนี่ที่ระยองเหมือนกันเกิด
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องแบบว่ามีคล้ายจะเป็นเรื่องลึกลับนะคะ
คือว่ามีรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย

แล้วตำรวจก็ลากเอามาไว้ที่

ที่อำเภอบ้านกล่ำอำเภอ

ที่สถานีตำรวจเขาเนี่ย

มีการชนแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย

รถซึ่งไม่ได้ติดเครื่องอะไรนะ
ใช่พี่เป็นไฟเหมือนไฟไฟฮัสศาสตร์อะไฟ

นี่มันรถแบบรถอุบัติเหตุบี้อยู่ใช่ไหม

เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมานี้
ที่ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้

เขาขี่จักรยานยนต์กลับจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์ เราดู มาอะไร หวัดดีฮะหวัดดีฮะ มาจะบอกเลย คุณจัน
ทรเนี่ยเขาขับเขาขับรถผ่านแล้วก็จุดที่รถ
ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยนะฮะไฟไหม้แล้วนะไฟกระพริบ
คาตาเลยเขาก็เลยเอ๊ะเขา
ไฟกระพริบก็เลยทีแรกเขายังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร
เขาขับเข้าไปดูว้ายนี่มันรถที่

ตกใจมากชาวบ้านที่อยู่ในที่ใกล้เคียง

รถจอดเสียจอดทิ้งอยู่อย่างนี้
หลายครั้งมากก็กลัวกันมากเลยค่ะ

เรื่องฮือฮาเหมือนกันเพราะว่ารถแบ็คโฮล
ของกรมชลประธานก็มาขุดลอกคลอง

เนี่ยก็สังเกตเห็นว่า

โดยเบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่
โบราณอายุน่าจะอยู่ในสมัยกรุงศรี

คือมองกันไม่ออกเลยทีเดียว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชาวบ้านก็พากันมาดูปืนใหญ่ดังกล่าว

แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเลขที่เห็นนั้นคล้ายเลขไทยก็คือเลข๙

นางบอกว่าไม่มีทางไปอัพหน้ามาหรอกขอโทษ

เอาหมายถึงว่าเวลาคนผอมลงรูปหน้ามันก็เปลี่ยน

ถูกจับผิดหนักนะเพราะ ว่าตั้งแต่ เอางี้นะ ถ้าเขาทำแล้วมันเป็นไรเหรอโอ เค พี่อาชีพ การงานทำเพราะ สวยอยู่ใช่ไหมสวยเออใช่
ต้องใช้อะ ถูกนางก็เลยบอกอย่างนี้เราอะเข้า
การมาตั้งแต่ยังอายุอายุอายุเท่าไหร่อะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแหละเป็นเรื่อง
ปกติ ใช่ไหม คะ เอ อ ใช่ ไม่ได้ทำ อะไรเลยนะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ ทำเลย ไม่ทำอะไรเลย ถ้าทำ มาจะบอก เอ อ แต่นี่ไม่นี่ เขาแต่ง แต่งหน้าเยอะด้วย ในเรื่องเล่ลับ สลับร่างนี่หน้าเป๊ะมากเลย แต่หน้าน้อยพี่ม้าก็ไม่ทำพี่ ม้าต่อ ต้านใช่ไหมคะพี่ม้าไม่ชอบ ศัลยกรรม ไม่ทำอะไรเลย เอ อถ้าพี่ม้าทำ แล้วเขาบอก

เราแฮปปี้แล้วก็โอเคอะเข้าใจป่ะเออเพราะว่า
อายุก็เริ่มเยอะแล้วนะใกล้สามสิบแล้วนะถ้าสมมุติว่าเรานะตก ใกล้สามสิบเนี่ย แล้วแล้วแล้วฉันจะเท่าไหร่ ชอบใกล้สามสิบ

ล่ะถ้าเราตกลงว่าจะเป็นแฟนกันนะ

ก็เป็นเพื่อนกันนะ

หนุ่มเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี

สวยสม ทำเอาหลาย ๆ คนที่ลุ้นกันมานาน

เดียวค่ะ พี่เวียหล่อ เนี่ยเห็นไหม พี่เวียหล่อ แท้ นี่
มีเขาไปเกาหลีจ้ะ เออคนเกาหลีถามว่า แล้ว
ทำหรือเปล่า คือแบบฮิตมากชอบเวียกันมากว่าหล่อมากแล้วเขาก็
ไม่ได้ทำนะเวียไม่ได้ทำ คนเกาหลีคนจีนเออคนจีนชอบไม่ใช่คนเกาหลี พี่เวียหน้าเหมือนเดิมตลอดเลยค่ะ
คนจีนชอบพี่เวียมากแต่ว่าบอกว่าหล่อ นะแต่เขาบอกว่างานนี้เนี่ยสิ่งที่หนุ่มเวียทำก็ยิ่งตอกย้ำ

โพสต์ภาพขณะที่ตัวเองกำลังขับรถอยู่

แต่แคปชั่นของภาพนั้นชัดเจนสุดนะคะ
ฮ่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริง
แฮชแท็กว่ามือใหม่หัดถ่ายกล้องฟิล์ม
แล้วก็ให้เครดิตเบลล่าแคมเบลด้วยนะคะ

ซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียลงรูปดังกล่าออกไป
ก็มีแฟนเข้ามากระนำกดไลค์
แล้วก็คอมเมนต์แซวหนุ่มเวียกันแบบว่า

เรื่องทางนี้ป่ะเหมือนกับเป็นโปรดักชั่นเป็นแบบว่า
นิเทศเนี่ยใช่ไหม จบโทเขาถ่ายรูป

ตัวเองไม่มีข่าวเหลือแล้วฟาดไม่ยอมหยุด
กินเลยได้แล้วได้กินแล้วอะไรแบบนี้ อ่านข่าวดี

ซึ่งมีหวานใจเป็นชายหนุ่มอายุ๒๐
คือวาวเตอร์เนี่ยวาวเตอร์เนี่ยค่ะเป็นฝรั่งไง

แต่บอกเลยว่ายังไม่หมดหวังรอคอยลูกอยู่

ต่างกัน ยี่สิบ ปี ไม่เป็นไร รอลุ้นกันต่อไปว่าน้ำยาจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่
เจสุก็จะได้ตั้งท้องสมใจสักที
โอ้โหจะมีลูกตอนอายุสี่สิบกว่า
ตอนนี้เจ๊เขาก็ทำงานสู่เขาทำงานหนุกหนานเก็บเงินไปก่อน

ตอนนี้ละครก็จะมีสองเรื่องแล้วก็หนังที่ฉายไปแล้วคือสมพักเซียนแล้วก็งานเยอะมากแน่น
คือตอนนี้ก็เห็นเล่นอะไรนะรักหลงโลงด้วยเล่นดีใช่

ร้องเพลง ก็ดี เออนะ ใช่ เมื่อวันก่อนเพิ่งคุยกับคุณแม่ค่ะเปิดดูโฆษณาในโทรทัศน์บอกโหตอนนี้เห็นน้องมิว เพียบ เลย มิวนิ ษฐาค่ะ เขา บอก เลย ว่า จริงตอนนี้เรียกว่าแต่สามีอะสามีเด็กลงไปเรื่อยๆอะ อ้าว บ้านไม่สิ เป็นชาวเนเธอร์แลนด์โอเค โอ้พรี เซนเตอร์ เยอะ มากเหมือน เหมือน พอลล่า ยุคนึง อะพี่

ไปอัปเดตถึงเรื่องว่าเขาได้ตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซน

บอกว่าก็ไม่เชิงเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อะไรค่ะ
เพียงแต่ว่าเวลามีพรีเซนเตอร์ดีเข้ามา

ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนั่นแหละ
ปีนี้ก็เป็นปีที่งานค่อนข้างหลากหลายก็ถ้าให้เลือกสมหวังระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความรัก
เขาบอกว่าเขาเลือกงานก่อนเพราะว่าความรักตอนนี้เขายังไม่มี
หลายคนก็เลยบอกว่าคุณเต๋อฉันทวิทย์ถอดใจไปแล้วเหรอคะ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

นั่นแหละนั่นแหละก็เลยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็พูดว่าถ้าพยายามจีบแล้วฝ่ายหญิงเขาดูไม่สนใจก็จะหยุด
คนเลยมองว่าอ้าวคุณเต๋อนี่คือคุณหยุดแล้วใช่ไหม
อันนี้เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นก็ได้ค่ะน้องเขาบอก

มิวไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครไม่อยากจะพูดว่าเป็นมิวหรือว่าอะไรนะคะ
ส่วนกระแสมิวเต๋อก็เคยแซวกัน
ก็คือเป็นการแซวกันใหญ่ในกลุ่มผู้ชาย

เออมีนะบอยเบส

ที่มีข่าวก็คือถ่ายรูปกันเล่นแล้วดันมีข่าวขึ้นมา

มิวเป็นการแซวเล่นคำ

บอยมียังอะบอยอะบอยอะบอยกรอะ

ตกลงไม่ใช่แล้วเหรอกระตึกนั้นน่ะ

ถ้าถูกส่งข่าวกันด้วยนะคะเลขที่เราบอกไป

วิ่งแปดสิเอ้ย ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง